ฝนตกตกถนนลื่นช้าได้ช้าอย่าขับเร็วเลยคุณผู้ชม
หนุ่มคนนี้ควบกระบะฝ่าสายฝนจะไปทำงานเสียหลักลื่นลื่นลื่น

ขาดครึ่งเลยตามที่คนในรถคันนี้บอกครับคุณผู้ชมฮะ
จากฝั่งนู้นเห็นไหมเสียหลักแล้วหมุนแล้วหมุนหมุนฟาดเข้าไปกับเสาไฟฟ้ากลางถนน
ขาดครึ่งฮะเพิ่งเกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมา
นี่เองนะคุณผู้ชมตรงนั้นคือถนนสุขุมวิทสายเก่า
จังหวัดฉะเชิงเซา ขาด ครึ่งไหมล่ะ คุณผู้ชมฮะ โอ้โหไอ้ โอ้โห พับติดอยู่อย่างนี้เลย
ครึ่งหลังเนี่ยติดคากระสอบไฟฟ้า เนี่ยโอ้โห ส่วนหน้ารถอยู่ไหนล่ะ
ที่เป็นห้องโดยสารกระเด็นห่างไปเกือบยี่สิบเมตร
มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นคนขับกระบะก็คือนายมงคลตุ่มสว่าง
อายุยี่สิบสี่ปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงเรียบร้อย
ในมงคลยังพอเล่าได้ครับเขาบอกเขามุ่งหน้าไปทำงานที่ชนบุรี
ตลอด ทางเนี่ยฝนตกฝนตกพรำๆมาเรื่อยๆเลย ค่ะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถถลายครับเขาก็บังคับรถไม่ได้แล้ว
รถก็หมุนหมุนหมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าเต็มแรง
รถก็เลยขาดครึ่งแล้วเขาก็เลยบาดเจ็บแบบนี้ครับ